ที่ผ่านมาหลายประเทศก็มีการทวงคืนสมบัติชาติ
โดยเฉพาะโบราณวัตถุที่ถูกลักลอบออกนอกประเทศ
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเองครับประเทศกัมพูชาเพิ่งจะได้รับรูปสลักหินฮานุมานคืน
พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกา
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กัมพูชาประสบความสำเร็จ
ในการทวงคืนโบราณวัตถุครั้งนี้
จากเป็นเพราะว่าพบหลักฐานบ่งชี้การมีอยู่ในกัมพูชา
รวมถึงความเป็นไปได้ว่าโบราณวัตถุดังกล่าว
ลักลอบออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมายแล้ว
การลงนามในอนุสัญญาของยูเนสโก
ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ผู้ถือครอง
ตัดสินใจส่งคืนรูปสลักฮานุมานกลับกัมพูชา
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีบวงสวงรูปสลักหินฮานุมาน
ที่รัฐบาลกัมพูชาจัดขึ้นเป็นกรณีพิเศษ
หลังทางการได้โบราณวัตถุชิ้นนี้คืน
จากพิพิธภัณฑ์ศิลปะคลิฟแลนด์สหรัฐอเมริกา
โดยรูปสลักฮนุมานนี้มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเศษ
น้ำหนักประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลกรัม
คาดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบ
จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะกลับคืนมายังกัมพูชาเมื่อปีที่แล้ว
สลักฮนุมานชิ้นนี้เป็นโบราณวัตถุชิ้นที่หก
ในกลุ่มโบราณวัตถุสีเลือดที่กัมพูชาได้รับคืน
จากหน่วยงานและพิพิธภัณฑ์ของสาวรัฐ
ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา
และมีโบราณวัตถุอีกหนึ่งชิ้น
ซึ่งทั้งหมดได้รับการพิสูจน์ว่า
ลักลอบขนย้ายออกจากโบราณสถานในกัมพูชา
ในช่วงสงครามกลางเมืองเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อน
ทวงคืนรูปสลักฮนุมานเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพัน
โดยระบุว่าโบราณวัตถุชิ้นนี้มาจากปราสาทเชน
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประสาทเกาะแก่ทางตอนเหนือของกัมพูชา
ไม่ห่างจากแนวชายแดนติดกับประเทศไทย
การตรวจสอบเกิดขึ้นแทบจะทันที
โดยทางพิพิธภัณฑ์ส่งผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ
โดยเน้นไปยังประตูทางทิศตะวันตกของปราศาสตร์
ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ตั้งเดิมของฮานุมานองค์นี้
แต่ก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้

นักโบราณคดีของกัมพูชาจะตรวจพบหลักฐานสำคัญคือ
ชิ้นส่วนหูและฐานของรูปสลัก
ในประตูอีกด้านหนึ่งทางทิศตะวันออก
ขณะเดียวกันประวัติการได้มาของโบราณวัตถุชิ้นนี้

มีการนำส่วนหัวและลำตัวของฮานุมาน
มาขายแยกกันที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามลำดับ
ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่กัมพูชากำลังเผชิญกับความวุ่นวายจากสงคราม

ผู้ อำนวยการ พิ พิธภัณฑ์จะ ย้ำว่า The community is focused as never
ช่วงเวลาของการนำออกมาขายไม่ได้หมายถึงว่า
สลักฮนุมานถูกลักลอบออกจากกัมพูชาในช่วงนั้น
แต่การซื้อขายใน ช่วงดังกล่าว ก็ กลายเป็น ปัจจัย สำคัญ Nima Hanoman ជារបស់ខ្មែរដែលបាន ស្លាប់

ตัดสินใจส่งรูปสลักฮนุมานคืน
เพราะการซื้อขายลำตั ว ของรูปสลักในปี មន្ទីរ Cleveland របស់សហរដ្ឋអាមេរិក ប្រកប

หลังอนุสัญญาว่าด้วยวิธีการห้ามและป้องกันการนำเข้า
ส่ง ออกและโอน กรรมสิทธิ์ ในทรัพย์สินทาง วัฒนธรรม និងមានការ ទីស្តីការគណៈ រដ្ឋមន្ត្រី។ បដិវ៉ាហ
โดยมิชอบด้วยกฎหมายพุทธศักราช สองพัน
ซึ่งกัมพูชาได้ลงนามให้สัตยาบันเอาไว้
ขณะที่สหรัฐก็อยู่ใน สถานะยอมรับ อนุสัญญา นี้ ថ្ងៃទីដប់ពីរខែឧសភានៅ ទីស្តីក
การขุดค้นจนพบส่วนฐานและหูของรูปสลักฮนุมาน
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเคยมีอยู่ในกัมพูชาที่ชัดเจน
หลักฐานการซื้อขายและความเป็นไปได้ที่โบราณวัตถุชิ้นนี้
ถูกลักลอบออกจากประเทศหลังอนุสัญญาของยูเนสโก
ทั้งสองฝ่ายให้ศัตยาบันและยอมรับ
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กัมพูชาประสบความสำเร็จ
ในการทวงคืนฮานุมานจากสหรัฐกลับแผ่นดินแม่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน